ผมตลกบ้าหมาตั๊ดติ้งโหน่งรู้สึกอึดอัดมากเลยแล้วก็เครียดปวดหัวตอนเนี้ยนะ
มีข่าวกระแสคนที่แห่ไปช่วยคุณลุงที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็มี
ได้อิจฉากันหรอกที่แห่ไปช่วยคุณลุงกันไปเอาเงินไปให้พาไปเดินแบบเล่นหนัง
เอางานให้เขาเราไม่อิจฉานะทุกคนมีสิทธิ์ทำอย่างนั้นแต่ทีนี้คนที่
ที่ช่วยเหลือคุณลุงเนี่ยผมอยากจะแบบขอวอนนิดนึงมาช่วยอาตะบ้าง
เนี่ยอาตะเนี่ยตัวจริงเสียงจริงตลกบ้าหมาที่เลี้ยงหมามา ยี่สิบ
กว่าปีนะฮะและตอนนี้เกิดความเดือดร้อนนะครับผมนะนอกจากข้าว
สารอาหารเม็ดจะหมดแล้วก็ยังจะมีบ้านที่เราอยู่มาเนี่ยหมาที่เรา
เลี้ยงมาเนี่ยตายจากเราเนี่ยเป็นพันกว่าตัวที่ตายอยู่ในบ้านหลังนี้
ซึ่งเจ้าของบ้านเจอพิษโควิดอยากจะได้บ้านคืนเอาไปขาย เราก็ไม่มี
ตังค์ให้เขานะฮะเราก็อาจจะผิดสัญญาเพราะเงินที่เราได้จะให้เขา
เนี่ยมันก็ไปรักษาหมาป่วยหมาไม่สบายมั่งซื้อข้าวซื้อของมันก็เลย
ไม่พอนะที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยออกข่าวว่าเปิดรับบริจาคเราต้องการ
แค่ข้าวสารนะครับแต่ตอนนี้ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือเรา เราอยาก
ได้บ้านหลังนี้ไว้นะเพราะว่ามันเป็นที่เราผูกพันมากเราอยากอยู่
หลังนี้ตลอดไปเพราะหมาของเราก็อยู่ที่นี่หลายร้อยตัวก็อยาก
จะวอนท่านผู้ชมหรือว่าทุกคนที่ เอ่อเคยไปช่วยคุณลุงเนี่ยแวะมา
ช่วยอาตะมั่งอาตะตลกบ้าหมาตาติ้งโหน่งเนี่ยนะฮะหรือว่า
เอางานมาให้บ้างนะฮะให้เราไปเดินแบบผมก็เดินได้นะฮะเล่น
หนังก็ได้เล่นตลกก็ได้เล่นคิวบู๊ก็ได้ทำได้นะสิ่งใดที่เป็น
ความบันเทิงเนี่ยผมทำได้เอางานให้ผมมั่งผมจะได้เงินเนี่ย
มาเลี้ยงน้องหมาแล้วก็มาจ่ายค่าที่เพื่อต่อชีวิตที่เขาอยู่
กับเราหลายร้อยตัวยังมีหลายคนที่พึ่งพาผมอยู่นะก็
วอนวอนนักข่าวหรือสื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวหน่อยว่า ทุกคนที่
ไปช่วยคุณลุงอะมาช่วยอาตะบ้างอาตะติ้งโหน่งตลกบ้าหมาเนี่ย
นะตอนนี้เดือดร้อนจริงๆเลยได้ออกมาพูด